จากเหตุการณ์นี้นะคะทำให้นายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจอาวุธปืนแห่งประเทศไทย

เพื่อหาแนวทางในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้ขึ้นอีกนะคะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินค่ะ
ย่านวังบูรพาพิรมถือเป็นศูนย์รวมการค้าอาวุธปืนขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
โดยในวันนี้ได้เกิดเหตุการณ์คนร้ายจำนวนสี่คน
บุกเข้าปนร้านขายอาวุธปืนแห่งหนึ่งภายในซอยสามยอดพาซ่า
ทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด ห้า ราย
แต่โชคดีที่ร้านเกิดเหตุมีระบบป้องกันเป็นอย่างดี
จึงทำให้คนร้ายไม่สามารถปล้นอาวุธปืนได้
ประกอบกับตำรวจสามารถหยุดยั้งคนร้ายเอาไว้ได้
ก่อนที่ปืนจะตกไปอยู่ในมือของคนร้ายกลุ่มนี้
นายทิติธรบุภารำนีนายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจอาวุธปืนแห่งประเทศไทย

โดยทั่วไปแล้วผู้ประกอบการร้านค้าอาวุธปืนทุกร้าน
จะมีมาตรการป้องกันเหตุร้ายเป็นอย่างดี
โดยได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้โดยรอบ

รวมไปถึงมีการคัดเลือกรับลูกค้าเฉพาะที่เป็นคนไทย
และมีใบอนุญาตให้ซื้อปืนจากนายทะเบียนเท่านั้น
ดูแลก็คือค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องอาวุธปืน
เราก็จะไม่ให้ดูอยู่แล้ว ครับก็เป็นมาตรการที่ของแต่ละร้านค้าดำเนินการแบบนี้ แล้วรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ก็ให้ความ ดูแลก็คือค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องอาวุธปืนเรื่องร้านค้าอาวุธปืน
เขาก็จะส่งสายตรวจมาตรวจตราประจำ
แล้วรวมทั้งสายสืบก็คอยเดินตรวจตราด้วยเช่นกัน

นายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจอาวุธปืนแห่งประเทศไทยยืนยันว่า

จะมีการสั่งทำกระจกอย่างแน่นหนา
เพื่อป้องกันการกระแทกจากสิ่งของต่าง
และจะมีการเก็บปืนไว้ในตู้เซฟหลังร้าน

หากมีผู้ไม่หวังดีที่อาจเข้ามาก่อเหตุ
โดยแต่ละร้านค้าเขาก็จะโชว์ตามความเหมาะสมของแต่ละร้านค้า
ซึ่งจริงๆแล้วอะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย

และรวมทั้งมาตรการที่เรารักษาความปลอดภัย
ก็คือแต่ละร้านค้าจะรู้จักกันซึ่งกันและกันอยู่แล้ว
เมื่อเกิดเหตุการณ์เขาจะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่แล้ว
ครับแต่ละร้านค้าโชว์ก็ให้ตามความเหมาะสม
มีกระจกค่อนข้างมีเป็นกระจก กันกันทุบด้วยส่วนหนึ่งติดฟิล์ม
หากโดนทุบแล้วก็ไม่สามารถล้วงหยิบอาวุธปืนออกไปได้
นายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจอาวุธปืนแห่งประเทศไทย
ยังบอกอีกว่าหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้
ถือเป็นบทเรียนสำคัญที่ทางสมาคมจะต้องนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเป็นอุทาหรณ์
โดยจะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุม
เพื่อหามาตรการเสริมในการรักษาความปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้นต่อไป
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน